ซึ่งก็ได้มีการนำเอาแผงสังกษีมาติดตั้งรอบสนามฝึกซ้อมที่วินมิลฟุตซอลคลับนะคะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทีมงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รวมถึงลงรายละเอียดเรื่องของแท็กติกต่าง
ขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนทุกสำนักเลยนะคะว่า
งดเข้าไปทำข่าวการฝึกซ้อมในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้
และก็ขออภัยอย่างยิ่งสำหรับความไม่สะดวกด้วย
แต่ว่าการฝึกซ้อมในวันต่อไปนะคะ
ก็จะมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
แล้วก็จะมีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดในวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็จะตัดตัวให้เหลือผู้เล่น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
แล้วก็ปล่อยให้นักเตะได้พักหนึ่งวันนะคะ

ที่สถานเก็บตัวฝึกซ้อมที่ใกล้กับสนาม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะคะ

และก็มีกำหนดที่จะแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะนายกรวีปริศนานันทกุลค่ะ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

อุ่นเครื่องในนัดนี้ยกเลิกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เนื่องจากว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขัน
ไม่สามารถตกลงรายละเอียดกับบราซิลได้
เนื่องจากว่าบราซิลต้องการที่จะอุ่นเครื่องสองนัด
แต่ว่าทางทีมผู้จัดไม่สามารถหาทีมได้ครบ
จึงทำให้เกมนัดนี้ต้องยกเลิกไปในที่สุดนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางสมาคมก็จะหารือกับอาเกียระนิชิโนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าในช่วงนั้นจะมีเกมอุ่นเครื่องหรือไม่นะคะ
โดยทีมชาติไทยนะคะจะประเดิมสนามในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
ก็ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่ หกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ